คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์พลทหารถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวแถวปิ่นเกล้าตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทางครอบครัวของพลทหารคนนี้บอกว่าติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
แล้วก็ติดใจว่าทำไมเรื่องมันไม่มีความคืบหน้าเลย
ก็เลยไปร้องที่กองปราบให้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
คุณแม่ คุณแม่รัชนกนาฏรัชนกแซ่ลิ้มค่ะเป็นคุณแม่ของพลทหารที่เสียชีวิตนะคะ
พลทหารที่เสียชีวิตชื่อว่าพลทหารเก่งนายบุญฤทธิ์เอี่ยมสิริลักษณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นฐานเกณฑ์สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
คุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าช่วงห้าทุ่มนะคะสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
พลทหารเก่งเข้าไปนั่งสังสรรค์ที่ร้านร้านหนึ่งไปกับเพื่อนที่ชื่อปิง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนแถวบ้าน ร้านนี้อยู่ห่างจากบ้านร้อยเมตรเองค่ะ
เพราะว่าพลทหารเก่งเนี่ยลาพักร้อนจากค่ายทหารมาอยู่กับแม่ที่บ้านพักย่านปิ่นเกล้า
หลังจากนั้นมีเพื่อนที่เป็นทหารนะคะชื่อต้น มาชวนพลทหารเก่งคือโทรหา
ว่าให้ไปหาที่อีกร้านหนึ่งได้ไหมมาหาหน่อย
พลทหารเก่งก็เลยชวนเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันเดิมที่ชื่อปิงอะค่ะ
ว่าไปด้วยกันหน่อยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งหน่อยเนี่ยเขาก็ขี่ไปส่งแบบนี้
พอไปถึงปุ๊บนะคะเพื่อนที่ชื่อปิงก็ขี่รถกลับ
เพราะว่าไม่รู้จักกับเพื่อนคนอื่นของพลทหารเก่งอะค่ะขี่ไปส่งอีกที่หนึ่ง
พลฐานเก่งก็ลงไปหาเพื่อนปิงก็ขี่รถกลับไป
ที่ร้านนี้นะคะ มีพลทหารนั่งกันอยู่สองโต๊ะ
โต๊ะแรกเนี่ยมีพลทหารที่ชื่อต้น และเพื่อนที่เป็นทหารอยู่ด้วยกันก่อนแล้วเนี่ยแปดคน
พอพลทหารเก่งไปถึงที่ร้านโต๊ะนี้ก็เลยมีเก้าคน
ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งค่ะมีพลทหารนั่งอีกเก้าคน
ทางครอบครัวเขาเชื่อว่าโต๊ะนี้แหละ น่าจะเป็นโต๊ะที่ร่วมกันก่อเหตุ
ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสิบแปดสิงหาคมนะคะ
คนในร้านที่พลทหารเก่งไปนั่งตอนแรกอะเนี่ยร้านเนี้ยที่นั่งอยู่กับปิงเนี่ย
เดินไปหาแม่บอกว่าเก็บตังค่าอาหารนะเพราะแม่เขาทำอาหารตามสั่ง
คนที่มานั่งดื่มก็จะสั่งอาหารไปนั่งกินกันอะไรแบบนี้เพราะร้านนี้ไม่มีครัว
แม่ก็เลยถามหาลูกไงเห็นเก่งไหม
เขาบอกว่าอ๋อออกจากร้านแรกตรงนี้ไปตั้งแต่ห้าทุ่มแล้ว
แม่ก็เป็นห่วงลูกแม่ก็บอกว่าโทรศัพท์หาลูกดีกว่า
โทรไปปุ๊บ มีผู้ชายอีกคนนึงรับสายที่ไม่ใช่ลูกตัวเองอะค่ะ
แล้วประโยคที่บอกคุณแม่คือกำลังปั๊มหัวใจน้องเก่งอยู่

ใช่ได้ยินประโยคนี้แม่บอกว่าพอได้ยินประโยคนี้
แล้วสายก็เงียบไปแม่ก็วางสายแล้วโทรกลับไปใหม่
โทรกลับโทรกลับโทรกลับย้ำไปหลายครั้งจนสุดท้าย
ปลายสายบอกว่าเก่งถูกแทง
เขาก็ไม่ได้มาบอกหรอกว่าเก่งไปไปปอแม่ก็ไม่รู้เพราะพอประมาณเกือบตีหนึ่งอะตีหนึ่งอะ
ทางนู้นเขาก็มาบอกแม่เก็บตังค์หน่อย
ทางร้านนู้นร้านที่เขานั่งกิน
ร้านนั้นเขาก็มาสั่งกับข้าวกับตามสั่งกับที่แม่ขายอยู่
ตกใจแล้วน้องเก่งไปไหนทำไมไม่อยู่ตรงนั้น
เขาบอกว่าเก่งไปได้สักพักนึงแล้วแม่เอาไปไหนอะ
ว่าเขาขึ้นไปนอนก็แม่ก็ตกใจก็ขึ้นไปดูบนห้องก็ไม่มีไม่มี
หนูอยู่ไหนเนี่ยเป็นไรเนี่ยทำไมถึงบอกว่าช่วยช่วยอะไรเนี่ยเพื่อนเขาก็บอกว่าอยู่โรงพยาบาลอยู่อยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเขาก็วางหูอีก ก็แม่โทรไปอีกทีนึงทีอีกทีนึงเขาก็ถึงบอกว่า อ๋ออยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาน้องเก่งถูกแทง เขาพูดอย่างนี้แม่ก็โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปเลย
เนี่ยก็หลังจากเกิดเหตุนะครับที่เก่งถูกแทงนะครับกาดในร้านแห่งนั้นก็สามารถคุมตัวพลทหารที่ชื่อสองไว้ได้หนึ่งคน
เนื่องจากกำลังล้างคราบเลือดอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจสอนอบางยี่ขันเจ้าของท้องที่นะครับ
ซึ่งพลทหารที่ชื่อสองสารภาพว่าก่อเหตุจริงและทำเพียงคนเดียว แต่ครอบครัวของเก่งเชื่อว่ามีคนร่วมก่อเหตุมากกว่านี้
เนื่องจากหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยมีพลทหารแปดนายที่อยู่ในร้านนั้นหลบหนีเข้ากรมไป
แม่ของพลทหารที่เสียชีวิตเปิดเผยว่ามีนายทหารชั้นผู้ใหญ่สังกัดค่ายทหารดังกล่าวยศพันตรี
มาบอกเพียงว่าจะนำทหารเกณฑ์ไปสอบสวนพร้อมกับยืนยันว่าจะดูแลคดีให้
รวมทั้งจะช่วยเหลือค่าทำขวัญให้เป็นเงินสองแสนบาทแต่ขอให้แม่ปิดเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปร้องเรียนกับสื่อนะ แล้วที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
เรื่องมันเงียบไปเลยไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ พอไปแจ้งความ ทหารคนนั้นอะ โทรมาว่าฮะ
ที่แรกคุณแม่ไม่โมโหหรอกโมโหที่ว่าคุณแม่ไปโรงพักกลับมา
กลับมาได้ประมาณแป๊บเดียว แล้วทางทางทหารเขารู้ได้ไงว่าคุณแม่น่ะ
ไปโรงพักแล้วทางทหารคนนี้เขาก็มาโทรต่อว่าคุณแม่
แม่แม่ทำไม ผมบอกให้อยู่เฉยๆคุณแม่ไปไปป่วนตำรวจหรือว่า
ไปเอ่อไปกดดันเขาทำไมให้เขาทำงานผมบอกแล้วผมจะจัดการให้ทุกอย่าง
ไม่ต้องออกสื่อนะไม่ต้องออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรมาว่าคุณแม่แบบนี้ไม่ได้ทำคนเดียวทำมาทำแน่
แต่มันไม่ได้ทำคนเดียว คุณแม่ก็อยากจะ ขอความยุติธรรมว่าเออ
ให้กระจ่างหน่อยอะไรคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยโรงพักก็ไม่รู้เรื่อง
ทหารก็มาก็ไม่รู้เรื่อง ก็ให้คุณแม่ปิดข่าวอย่างเดียวเลย
ขณะที่คนที่เขามาช่วยเหลือเรื่องของคดีความเรียกร้องความเป็นธรรมให้นะครับ
นายวรินอัธนาคประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมบอกว่า
ตอนนี้มีพยานที่เป็นพลทหารที่บาดเจ็บถูกแทงเย็บกว่าสี่สิบเข็ม
ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะเป็นพยานให้นะฮะแต่หลังรักษาแล้วกลับเข้าไปในค่ายทหาร
กลับมาบอกเพียงแค่ว่าไม่รู้ไม่เห็นเพราะในร้านมันมืด
เช่นเดียวกับปิงปิงที่คุณเขียนมาสอนเล่าให้ฟัง
ที่ว่าขี่รถจักรยานยนต์จากร้านแรกไปส่งอะ ไปส่ง
เพื่อนที่นั่งในร้านแรกกับพลทหารเก่งเนี่ยบอกว่าตอนนี้เริ่มกลัวแล้วนะ
เริ่มไม่กล้าเป็นพยานอะไรให้แล้ว แล้วก็ล่าสุดครับ
ทางทหารได้นำพลทหารแปดนายไปส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อจะสอบปากคำแล้วนะครับ
โดยบอกว่าเป็นแปดคนที่หลบหนีเข้าไปในกรมหลังจากก่อเหตุ
ซึ่งทางครอบครัวก็ยังไม่มั่นใจว่าจะใช่แปดคนนั้นจริงไหม
ที่อยู่ในร้านในคืนวันเกิดเหตุ ส่วนตำรวจสอนอบางยี่ขัน
ตอนนี้ได้ขอให้ผู้เป็นแม่งัดฝาโลงศพลูกชาย
แล้วก็ให้ตัดเล็บกับตัดผมส่งให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อนำไปพิสูจน์ตามขั้นตอนในการพิสูจน์หลักฐานว่า

พนักงานสอบสวนโทรมาสั่งให้คุณแม่ของผู้ตาย
ไปงัดฝาโลง แล้วไปเอากรรไกรตัดเล็บ
มาตัดเล็บผู้ตายเอากรรไกรไปขลิบผมผู้ตาย
ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่ทำกัน
มีแต่สนบางยี่ขันที่สั่งให้แม่ไปทำ
ตำรวจไม่ได้ทำอะไรเลย สอบเค้นแค่คนเดียว
แล้วคนนั้นก็รับสารภาพและไม่ยอมซัดทอด
ทำได้แค่คนเดียวอีกแปดคนที่เหลือนี่หายหมด
ประการที่สองมาตำรวจไม่ยอมไปที่ร้านที่เกิดเหตุเป็นรอบสอง
เพื่อไปเก็บวัตถุพยานต่างไม่ยอมไปฮะ

เวลาแทงคนเนี่ยแทง เข้าไปโดยเฉพาะที่ช่องคอเนี่ย
เลือดก็ต้องกระเด็น อย่างน้อยก็ติดซอกเล็บ

แล้วหลายๆคนทั้งลุมเตะลุมแทงเนี่ยพยานหลักฐานเหล่านั้นเนี่ย
ชาวบ้านหรือพี่น้องเขาสงสัยว่ามันโดนทำลาย
ซ่อนเร้นปิดบังอำพรางหรือเปล่าเพราะเวลามันหายไปแล้ว
คนที่ร่วมกระทำความผิดร่วมฆ่าจริงเนี่ย
ใช่แปดคนที่ส่งมาหรือไม่
ทางครอบครัวมีแค่พยานบุคคลสองปาก
ก็คือว่าเพื่อนที่ไปส่ง
นะครับสองก็คือว่าน้องเพื่อนทหารที่นายเป็นนายเป็นพลทหารคนนั้น
ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเย็บสี่สิบกว่าเข็มเนี่ย
มีแค่สอง สองอย่างเท่านั้น
เพื่อนคนที่ไปส่งน้องในร้านตอนนี้เกิดอาการกลัว
เพราะไม่รู้ว่ากลัวตำรวจหรือกลัวทหาร
เกิดอาการกลัวยังไม่กล้าเปิดเผยตัว
น้องพลทหารที่บาดเจ็บสาหัส

ท่าทีเปลี่ยนไปบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบ
เพราะแสงสว่างไม่พอคือไฟมืด
แล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือให้ความร่วมมือ
แต่หลังจากกลับเข้าค่ายสถานการณ์เปลี่ยน
เนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่ติดใจก็คือมันเป็นการรุมทำร้ายไหม

เหมือนกับไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยตอนนี้
แล้วทำไมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในค่าย
เหมือนลักษณะมาปกป้องอะไรอย่างนี้
ค่ะเนี่ยค่ะประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมก็บอกอีกนะคะ

บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากพลทหารทะเลาะกันเอง
วันที่เกิดเหตุพลทหารทั้งหมดออกมาจากค่ายทหารแล้ว
แต่ยังไงก็ยังอยู่ในความดูแลของค่ายทหารอยู่นะ
แล้ววันเกิดเหตุพนักงานร้านก็อ้างว่า
กล้องวงจรปิดทุกตัวไม่สามารถใช้งานได้
ทุกตัวเลยนะคะไม่สามารถทำงานได้
ก็แปลกว่าร้านดังขนาดนี้
ทำไมกล้องจะเสียทุกตัวในคืนเดียวกัน
แต่นี่เป็นช่วงภาพเหตุการณ์ที่เขาปั๊มหัวใจ

น้องเก่งซึ่งมีคนบันทึกเอาไว้ได้

ถ้าจะหาพยานเนี่ยไม่น้อยเลยนะพยานในที่เกิดเหตุ
น่าจะเยอะค่ะแล้วก็ที่ทางครอบครัวติดใจว่า
แล้วทำไมไม่สอบปากคำพนักงานในร้านเลยด้วยซ้ำ อืม

ทางครอบครัวยังไม่ทำพิธีชาปนกิจนะคะ

ให้จับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายก่อนนะคะ
ทีนี้ก็มีคำชี้แจงจากทางตำรวจเหมือนกันนะคะ

ผู้กำกับสนบางยี่ขันชี้แจงว่า
สนบางยี่ขันไม่ได้นิ่งนอนใจ
จับตัวผู้กระทำความผิดตั้งแต่วันเกิดเหตุได้แล้วหนึ่งคน
พนักงานสอบสวนประสานกับทางทหาร
ให้นำตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาส่งให้
และวันนี้ทางทหารต้นสังกัดได้นำตัวผู้ก่อเหตุ
ส่งพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
ตอนนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุสองคนนะคะส่งตัวไปฝากขังไว้ที่ศาลทหารแล้ว
ตำรวจยืนยันว่าถ้ามีแค่การลงบันทึกประจำวัน
ก็จะไม่สามารถจับใครดำเนินคดีได้เลย
แต่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวัน
มีการลงเป็นเลขคดีเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้ก็จับผู้ต้องหาได้แล้วถึงสองคน
ก็ยืนยันว่ามีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หลังจากทางครอบครัวไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบ
วันนี้ก็มีตำรวจจากกองปราบไปที่สนบางยี่ขันด้วยนะคะ
ก็ไปพูดคุยกับการสอบสวนของทางสนบางยี่ขัน
ก็ยืนยันว่ามีการดำเนินการให้อย่างต่อเนื่องไม่ได้เงียบหายไป ครับ
ก็เสียลูกชายไปหนึ่งคนนะครอบครัวนี้